คุณผู้ชมฮะเรามาดูบรรยากาศที่นี่ดีกว่า
เลิกงามยามดีคือแปดโมงนะครับ
ก็จะมีพิธีแห่นาคแบบล้านนาที่วัดพระธาตุน้อยดอยตุง
เพื่อจะแห่ขึ้นไปที่พระธาตุดอยตุงนะครับ

ติดตามได้จากคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานมาจากวัดพระธาตุน้อยดอยตุงครับเชิญครับ

จากเดิมที่จะทำการแห่นาคจากด้านล่าง
ก็คือบริเวณวัดน้อยดอยตุงขึ้นมายังพระธาตุดอยตุง
ระยะทางประมาณเกือบเกือบหนึ่งกิโลเมตร
แต่ว่าต้องเปลี่ยนแปลงนะครับเนื่องจากสภาพอากาศก็คือ
มีฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับจนถึงตอนนี้ก็ยังมีฝนโปรยปลายต่อเนื่อง
ก็คาดว่าในการเดินขบวนอาจจะไม่สะดวกนะครับ
ก็จะต้องมาตั้งขบวนใหม่บริเวณด้านหน้าขององค์พระธาตุดอยตุง

เมตรเพราะฉะนั้นตอนนี้ หลายๆส่วนงานที่จะต้องไปร่วมเดินขบวน
ก็ยังไม่ได้ตั้งขบวนนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ๆแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศ
บริเวณที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือบริเวณพระธาตุดอยตุง
ซึ่งสภาพอากาศมีฝนตกโปรยปลาย
แล้วก็อากาศค่อนข้างหนาวเย็นนะครับ
ผมดูในโทรศัพท์แอปพลิเคชันนะครับระบุสภาพอากาศ
บอกว่าประมาณสัก ยี่สิบ องศาก็ค่อนข้างที่จะหนาวทีเดียว
แล้วก็มีหมอกหนาโดยรอบขององค์พระธาตุดอยตุงเลยนะครับ
นี่ก็คือบรรยากาศที่ประชาชนนะครับ ต่างเริ่มทยอยเดินทางมา
ร่วมพิธีบรรพชา แล้วก็อุปสมบททีมหมูป่านะครับ
ซึ่งหลายคนก็ร่วมส่งมาร่วมบุญในครั้งนี้
นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนเห็นตรงนี้แล้วนะครับก็ อนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันได้
ว่าจะเป็นที่บ้านของโค้ดนบเอง
เพื่อที่จะรวบรวมมาให้กับสมเนร
แล้วก็พระได้โปรยทานหลังจากบรรพชา

แล้วก็มีเก้าอี้เนี่ยประมาณ หนึ่งพัน กว่าตัวไว้รองรับ
เพราะว่าคาดว่าจะมีประชาชนมาร่วมงานจำนวนมาก
โดยในขบวนแห่นาคนั้นก็จะเน้นแบบล้านนานะครับ
มีธงมีตุงแล้วก็มีเครื่องอัฐบริขารแล้วก็
ก็เน้นแบบล้านนานะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดให้คุณผู้ชมได้รับชม
มาถึงหมอภาคมาร่วมงานบวชของน้องๆทีมหมูป่าด้วยนะครับรวมถึงภรรยาของจ่าแซมก็เดินทางมาร่วมด้วยเช่นเดียวกัน
ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณพระอุโบสถของพระธาตุดอยตุงแล้ว
บอกว่ารู้สึกภูมิใจที่น้องๆทุกคนได้บวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับจ่าแซมด้วย
แล้วก็ ตั้งใจที่จะมาร่วมอนุโมทนาบุญถึงที่นะครับ
ก็เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นหลังจากน้องๆทุกคนนั้นได้ประสบภัยพิบัติ
แล้วก็ สามารถ รอดออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนได้นะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนี่ก็คือพระอุโบสถที่จะเริ่มทำพิธีในช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกานะครับ
โดยเจ้าคณะอำเภอแม่สายก็คือพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์
ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยตุงด้วยนะครับ
ให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ก่อนนะครับ
ซึ่งคาดว่าเวลาประมาณสักแปดนาฬิกาก็จะเริ่มตั้งขบวนแห่นาคนะครับ
แล้วก็จะแห่มาที่พระอุโบสถที่พระธาตุดอยตุงแห่งนี้นะครับ
แล้วก็จะมีพิธีบรรพชาแล้วก็อุปสมบท

ซึ่งอยากให้ผู้ชมได้ร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกัน
เพราะว่าหลายคนก็ติดตามข่าวสารมา
ตั้งแต่แรกๆลุ้นกันมาจนตอนนี้
น้องทุกคนพร้อมทั้งร่างกายและก็สภาพจิตใจนะครับ
ก็อยากให้อนุโมทนาบุญไปพร้อมกันด้วยนะครับ
ยุทธมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพระธาตุดอยตุงจังหวัดเชียงรายครับ